ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
คุณผู้ชมครับอุปกรณ์เทคโนโลยีชิ้นหนึ่ง
ที่ติดตัวเราอยู่เสมอนั่นก็คือสมาร์ทโฟน
ท่านบอกว่าโอ้โหถ้าวันนี้ลืมไว้ที่ไหน

เหมือนชีวิตแทบจะขาดใจนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยมีการสำรวจนะครับว่าคนไทยใช้สมาร์ทโฟนในแต่ละวันเนี่ย
วันละประมาณกี่ชั่วโมงในการใช้ประโยชน์จากเขา
และที่สำคัญเราใช้แชทประมาณกี่ชั่วโมงหรือกี่นาที
เอามาดูผลสำรวจกันเลยดีกว่านะครับ
นี่แหละครับทางด้านของผู้มนวยการ
ฝ่ายวิจัยบริษัทนิวสันประเทศไทย

เปิดเผยออกมานะครับว่าจากผลสำรวจพฤติกรรม
การใช้สมาร์ทโฟนของผู้บริโภคในประเทศไทย
เพราะว่าคนไทยใช้สมาร์ทโฟนเฉลี่ยวันละ สองร้อยสามสิบสี่ นาที
ตีเป็นชั่วโมงก็คือเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ
โดยช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ใช้งานเฉลี่ย สิบสอง นาทีต่อชั่วโมงครับ
ส่วนในช่วง ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ใช้มากที่สุดเลยนะครับประมาณ สิบสาม นาทีต่อชั่วโมงนะครับ
ส่วนกิจกรรมที่ผู้บริโภคนิยมใช้ผ่านสมาร์ทโฟนมากที่สุด

ใช้เวลา เจ็ดสิบแปด นาทีต่อวัน นั่นก็คือเรื่องการแชทนั่นเองนะครับ
แชทแบ่งเป็นการแชทหรือสนทนาหกสิบหกนาทีต่อวัน
รองลงมาคือการใช้แอปพลิเคชันนะครับ
แล้วก็การใช้งานเพื่อความบันเทิงแล้วก็การบริหารจัดการ
ในส่วนของการใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินการจ่ายเงิน
ทำธุรกรรมกับธนาคารหรือการขายสินค้าผ่านมือถือ
ตอนนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภายใน สาม ปีมีสัดส่วนการใช้งานสูงขึ้นมากกว่า หก เท่า
จากร้อยละแปดในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อย
เพิ่มขึ้นเป็นถึงร้อยละสี่สิบเก้าในปีนี้เลยนะครับ
เช่นเดียวกับการใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน
ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ